ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันในสถานการณ์ที่
ผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยเนี่ย

ถ้าเราไม่อยากให้ไปถึงในจุดที่ว่าจะต้องประกาศแบบล็อกดาวน์

ล็อกดาวน์ทุกคนอยู่ในบ้านเมืองนู้นพื้นที่นี้
โอ้โหคนเยอะเหลือเกินติดเชื้อมากห้ามไปไหนมาไหนเนี่ย

เราต้องร่วมมือกันค่ะ เริ่มต้นจากตัวเราเองค่ะ ใช่
ใช่แล้วครับถ้าไม่ได้จำเป็นต้องออกไปทำงาน

สถานบันเทิงก็ปิดสนามกีฬาก็ปิด

ถูกต้องพยายามอยู่บ้านให้มากที่สุดถ้าหากว่าไม่จำเป็นนะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้คุณหมอทุกท่านเจ้าหน้าที่ทุกท่าน
ในฝ่ายของสาธารณสุขด้านการแพทย์เนี่ย

บอกว่าเราทำงานเพื่อคุณ

ขอส่งกำลังใจให้กับคุณหมอนะ
พยาบาล เจ้าหน้าที่ทุกท่าน ใช่ค่ะ

เพื่อเราทุกคนในตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

มาสอนที่นี่ค่ะผมก็จะพักอยู่บ้าน

กลับบ้านมาทำงานอยู่แค่สองที่ค่ะ

ช่วยกันได้ง่าย นะคะขอความร่วมมือกับ
พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะคะ

เจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ทุ่มนึงเนี่ย

สองทุ่มก็มีอีกข่าวอื่นก็มีนะครับ
วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับดารา

โดยเฉพาะในหมู่วัยรุ่น โอ้โหสดสดร้อนร้อน

นี่กำลังไล่ย้อนหลังกันอยู่เนี่ย

เจ้าตัวเจ้าตัวยังไม่รู้เลยว่าติดจากไหน

มีหญิงชาวจีนคนหนึ่ง

ทีนี้ก็เลยเกิดการวิวาทะโต้เถียงอะไรกัน

คนนี้ก็เลยโวยวายเป็นภาษาอังกฤษแต่เขาเป็นชาวจีนนะคะ

พี่หนูบอกพี่ไปแล้วใช่ไหมว่ามันคือแอลกอฮอล์ฉีดมือ

I'm and he แล้วที่หนูบอกว่า

แล้วเขามีสิทธิ์อะไรมาแย่งจากมือหนู Before, before.
แล้วเขาทิ้งขยะบนรถเมล์ Much.

หาตำรวจได้นะคะ บอกบอกให้เขาเก็บขยะ
หนูไม่บอกค่ะเพราะหนูบอกเขาแล้วเขาไม่ทำ
นี่ครับทุกผู้ชมครับก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยฮะ

ผู้ที่โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กบอกว่า
ไปเจอผู้หญิงชาวจีนคนนี้

ที่บขศสระบุรี

ระหว่างนั่งบนรถก็เป็นพฤติกรรมอย่างที่ท่านเห็น

มีการคลายหมากฝรั่งขยำทิ้งลงพื้น
ปากถมน้ำลายใส่กระดาษทิ้งลงพื้น
เปลี่ยนที่นั่งอะไรพวกนี้นะครับ

ไปจอดที่ท่านะฮะ
แล้วก็ลงจากรถกันนะครับ

เพื่อจะให้มาตรวจสอบผู้หญิงคนนี้ว่าเออ
เป็นข้องเป็นไข้ปลอดภัยหรือเปล่านะฮะ

แล้วก็เดินหนีไปจากบขศสระบุรีนะฮะ
ใช่เขาบอกเขาจะรีบกลับแล้วเขาต้องกลับจีนภายในสองวันนี้แล้วเขากับพี่เนี่ยเขาจะกลับกรุงเทพเพื่อเขาจะกลับจีนสองวัน เดี๋ยวช่วยช่วยเขาไปบอกเขาก่อนว่าขอไปตรวจร่างกายไปตรวจว่าเป็นไข้หรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวเขาปล่อยกลับไม่ใช่อะไรไม่ใช่กักตัว ไม่ต้องกักตัวที่ คือตรวจแล้วไม่มีไข้ก็คือไม่ต้องกักตัวครับ สุดท้าย

เจ้าหน้าที่บอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย

ควบคุมตัวเธอตั้งแต่จุดนี้

ตกลงมันเกิดอะไรยังลังเลใช่ไหมไม่แน่ใจ

จะนั่งแบบชิวหน่อยนะฮะ

ก็ไปดักนะครับแล้วก็ควบคุมตัวจนได้

ต้องใช้วิธีการจับกดลงพื้นนะฮะ

นำส่งโรงพยาบาลสุริราชนะครับ

วามวานิสผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิริราช

ได้รับตัวมาเมื่อห้าทุ่มเมื่อวานนี้นะครับ

แล้วก็ตรวจเรียบร้อยแล้วนะฮะ

เพิ่งเข้าออกอะไรอย่างนี้หรอกเพราะว่าก็เป็น ประวัตินี่ผมผมไม่ยืนยันแล้วกันนะครับว่าแกไม่ได้เข้าออกประเทศหรือไม่แต่ว่าเข้าใจว่า

แต่ก็ไม่ได้ไปไหน ในช่วงเป็นเดือนอะ

ผมเรียนว่าคนไข้ไม่ได้ให้ความร่วมมือ
พูดภาษาอังกฤษได้บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่า
อื่นก็ดูท่าสับสน นะครับ
เพราะฉะนั้นเราทำได้ดีที่สุดก็คือทำให้เขาสงบลง

ถ้าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจท่องเที่ยวตรวจสอบแล้วไม่ได้ไปไหน
อยู่ในพื้นที่ที่ไทยนะฮะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าตอนนี้
ตรวจแล้วไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้าสำหรับผู้หญิงคนนี้
โอ้โหแต่พฤติกรรมการไม่ให้ความร่วมมือการเอะอะโวยวายแบบนี้

ก็ตอนนี้ยังถูกกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราชนะฮะ
แต่ว่าคุณอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าพฤติกรรมแบบนี้ก็แน่นอนว่าลักษณะแบบนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีทางกฎหมาย
เพราะถือว่าก็ทำให้เกิดความหวัดกลัวอะไรพวกนี้นะครับ

นี่ฮะอ้าวก็เคลียร์ไปนะครับสำหรับ ผู้หญิงคนนี้นะครับ
เพื่อท่านที่ดูข่าวอยู่จะได้สบายใจขึ้นระดับหนึ่ง ค่ะ